มีการทำพิธีคล้ายกับการเล่นกีฬาชนิดหนึ่ง

ที่ตีลูกบอลเปรี้ยงไปไกล
แต่เนี่ยเขาโยนมาแล้วก็ตีดังเปรี้ยง
ตีเปรี้ยงตีแล้วแตกเลยฮะ
โอ้โห
ดูนะรำไปรำมาโยนปั๊บตีดังเป๊ะ
โยนปั๊บตีดังเป๊ะโดนทุกลูก

ใช่โดนทุกลูกแตกทุกลูก

เป็นลีลาในการประกอบพิธีนะ

แล้วที่โยนโยนเนี่ยเขาไม่ได้โยนเล่น
เป็นพิธีกรรมที่สำคัญด้วย

ที่เห็นอยู่เนี่ยเขาเรียกว่าตีคลีไหว้ครูครับ
เขาจะทำขึ้นหลังจากพิธีไหว้ครูเสร็จ
พิธีนี้เนี่ยมาจากการชิงบ้านชิงเมือง
ในวรรณคดีเรื่องพระสัง

แล้วก็มีเท้าสามนและพระอินทร์
คือเขาจะตีคลีชิงบ้านเมืองกันน้องไปต่อ
ตั้งแต่ในสมัยโบร่ำโบราณยุคพระนารายอย่างนี้

ครับเขาใช้การตีคลีในการสะดอกเคราะห์ต่ออายุอธิษฐานด้วยอะไร ลูกพร้าว
มะพร้าว นั่นแหละนั่นแหละเออเขาจะใช้ลูกมะพร้าวนี่แหละครับ
คือลูกศิษย์ลูกหานะครับก็จะเป็นคนโยนลูกมะพร้าวให้ร่างทรงคนนี้
ที่ถือไม้เนี่ยนะเป็นคนตี
แล้วโยนแต่ละครั้งโยนแต่ละทีตีโดนหมดเลยนี่เห็นไหมหันมาโยนปั๊บปั๊บ

มันจะมีอย่างนี้คุณชนะเหมือนบทเรียนตอนปฐม
ที่มีที่เราเรียนตอนพระสังตีคลี เออเนี่ยเหมือนกันเลย
อย่างนั้นนั่นเองคือร่างทรงนะครับ
เขาจะเรียกลูกมะพร้าวว่าลูกกันระปังหา
นี่นะฮะตีปั้งอย่างนี้นะครับ
คือเขาบอกว่าเป็นลูกที่มีความบริสุทธิ์มาก
แล้วถ้าขอพรทั้งหลายทั้งปวงมันจะสำเร็จ
พิธีนี้สืบต่อกันมาตั้งแต่สมัยโบราณแล้ว
เป็นพิธีกรรมความเชื่อและเป็นพิธีที่หลายคนอาจจะยังไม่เคยเห็น

เคยเรียนแต่ในบทเรียนอย่างที่บอกไป
แต่ว่าก็ไม่คิดว่าในปัจจุบันยังคงมีการสืบทอด

แล้วคนที่ตีเนี่ยก็ไม่ได้อายุน้อยนะอายุเยอะแสดงว่ายังแข็งแรง

แม้ว่าจะดูสูงอายุแต่ก็คือแบบว่าเชี่ยวชาญชำนาญมากเหมือนกันนะ
แสดงว่าคนในระแวกนี้ผู้สูงอายุแข็งแรงทั้งนั้นเลย
มีการไหว้ทำพิธีกันก่อนก่อนที่จะทำการตีคลีอย่างนี้

พิธีกรรมโบราณแบบนี้ไม่ได้ดูที่ไหนง่ายเอามาให้ดูกันครับ